อีกเหตุหนึ่งเป็นเหตุขโมยเด็กฉกเด็กนะฮะ
มีหญิงวัยกลางคนทำท่ามาตีสนิทกับสามีภรรยาชาวพม่า
ซึ่งคลอดลูกได้เพียงสี่วันเท่านั้นเอง
หลังจากนั้นออกอุบายแล้วก็อุ้มทารกน้อย
หนีออกไปจากโรงพยาบาล
แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลก็จับภาพไว้ได้นะครับ
นี่แหละครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลนครปฐมนะครับ
บันทึกเหตุการณ์คนร้ายเอาวิ่งไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้นะฮะ
เป็นหญิงสวมเสื้อลายดอกขาวแดงกางเกงขายาวสีดำ
ผมยาวรวบไว้ด้านหลังรองเท้าหูหนีบรูปร่างทวม
อุ้มเด็กทาบรกเพศชายอายุเพียงสี่วัน

ที่ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าขนหนูสีชมพูเดินออกไปจากหน้าห้องฉุกเฉิน

ชัดเจนเลยครับ ใครเห็นนี่แจ้งตำรวจได้เลยนะคะ
ไปพอออกโรงพยาบาลก็เริ่มเดินเร็วแล้วนะฮะ
ก็เดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าเหตุการณ์นั้นเกิดอย่างไร
พ่อของเด็กบอกว่าได้พาภรรยาไปทำคลอด
บริเวณห้องคลอดชั้นสามอาคารธวารวดี
โรงพยาบาลนครปฐมแล้วก็ได้พักรักษาตัว
ในโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
โดยมีหญิงผู้ก่อเหตุทำทีมาตีสนิท
ทำมาสนิทสนมกับเราตั้งแต่วันแรกที่เข้าพักที่โรงพยาบาล
เข้าใจว่ามาเฝ้าไข้ผู้ป่วยคนอื่น
แต่ในระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลได้มาพูดคุยตีสนิท
คอยอำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยตลอดเวลา
ก็เริ่มงงเอ๊ะทำไมแต่ก็เอานะ
น้ำใจนะฮะแต่เมื่อเด็กออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นพร้อมกับลูกที่บ้าน
หญิงคนร้ายคนนี้ก็ออกอุบายตามไปหาเลยนะ ตามไปหาที่บ้านนะครับ อ่า
บอกกับแม่เด็กบอกว่าโอ้โหเด็กเนี่ยตัวเหลืองไม่สบายนะเนี่ย ให้รีบพาลูกไปโรงพยาบาลไปรักษา เดี๋ยวตัวเองเนี่ยช่วยจัดการธุระ อืม ค่ะ
เดี๋ยวติดต่อให้เธอไปทำอะไรเถอะนะฮะเดี๋ยวฉันดูแลให้แล้วฉันจะอุ้มลูกให้เธอ
ไปติดต่อหมอแล้วกันนะครับ
และเหตุการณ์นั้นก็เกิดอะไรขึ้น
ฟังเสียงจากน้าสาวของเด็กแล้วกันนะครับ

ใช่นะมาเลยพ่อเขาก็มาด้วย แต่แม่
น้าสาวเล่าให้ฟังบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันอุ้มเด็กให้
เรื่องหยุกเรื่องยาเหอะลูกไม่สบายตัวเหลืองอย่าแล้ว
แล้วก็เอาเด็กออกไปเลย ค่ะ

ดูภาพคนร้ายจากกล้องวงจรปิด

ก็จะเร่งติดตามหญิงคนร้ายรายนี้มาสอบสวน
และดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ